มีคู่รักผู้เสียหายกว่า เจ็ดสิบ คู่ค่ะ ได้รวมตัวกันไปร้องเรียนตำรวจนครบาลประเวศนะคะ
หลังจากที่ถูกเวดดิ้งสตูดิโอย่านพัฒนาการนั้นหลอกขายแพ็คเกจแต่งงานแล้วก็เสียเงินไป
รวมมูลค่ากว่าหลายล้านบาททีเดียวค่ะ ตัวแทนผู้เสียหายที่ถูกเวดดิ้งสตูดิโอย่านพัฒนาการกว่า เจ็ดสิบ คู่
นำเอกสารการโอนเงินและสัญญาจ้างงานเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลประเวศ
ตั้งบูธขายแพ็คเกจพรีเวดดิ้งตามสถานที่ต่าง
แต่เมื่อได้เงินแล้วกลับปิดร้านหนีไปติดต่อไม่ได้
รวมมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาท
นางสาวอุบลรัฐหมื่นจงหนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่า
ได้ซื้อแพ็คเกจถ่ายภาพแต่งงานกับสตูดิโอดังกล่าวที่เมืองทองธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในราคา สองหมื่นสองพัน บาท โดยมีโปรโมชั่นหลายรายการ
ทั้งแต่งหน้าถ่ายภาพก่อนแต่งงานและเช่าชุดแต่งงาน
จึงได้ซื้อแพ็คเกจพร้อมกับวางเงินมัดจำไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
และได้ผ่อนจ่ายงวดละ ห้าพัน บาทอีกสองงวด
ต่อมาทางสตูดิโอได้นัดมาลองชุดแต่งงาน
และเรียกเก็บเงินค่ามัดจำชุดเพิ่มอีกสองหมื่นบาท
โดยอ้างว่าหากนำชุดมาคืนแล้วจะคืนเงินมัดจำให้ทั้งหมด
แต่เมื่องานแต่งงานเสร็จสิ้นได้นำชุดมาคืน
กลับถูกบ่ายเบียงเลื่อนเวลาคืนเงินมัดจำหลายครั้ง
ล่าสุดได้เดินทางไปที่สตูดิโอดังกล่าว
กลับพบว่าปิดกิจการพร้อมมีป้ายประกาศขายบ้านที่ดัดแปลงเป็นสตูดิโอ

แล้วก็ยังพบว่ามีผู้เสียหายในลักษณะเดียวกันอีกหลายคน
ตัดสินใจเข้าแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีค่ะ